ทีนี้มาดูในวงการบันเทิงบ้างค่ะคุณผู้ชมค่ะ

เมื่อคืนนี้คุณอีฟพุทธิดาลูกของอาต้อยเศรษฐา
มีการโพสต์ไอจีส่วนตัวแล้วก็ประกาศว่าติดโควิด
คือจริงคุณอีฟรู้ผลตั้งแต่วันที่ สิบสาม เมษาแล้ว
แต่ที่เพิ่งมาบอกเนี่ยเพราะว่าด้วยความที่เป็นครอบครัวใหญ่
ต้องจัดการเรื่องราวในครอบครัวให้เสร็จก่อน
แล้วก็มาแจ้งนะคะเล่าให้ฟังในโพสต์บอกว่า
วันที่สิบเอ็ดเมษาตอนกลางวันเจ็บคอ

แล้วคุณอีฟคิดว่าน่าจะติดมาจากการประชุมในออฟฟิศ
วันที่ เจ็ด เมษากับพนักงาน ห้า คน
แล้วหนึ่งในห้าคนนั้นติดโควิด
ประชุม สิบห้า นาทีก็จริงค่ะคุณผู้ชมสุดท้ายก็ไม่รอด
ตอนนี้ทั้งคุณอีฟและสามีไปรักษาตัวที่ฮอสพิเทลเรียบร้อยแล้วนะคะ ครับ
ส่วนกลุ่มก้อนฮอลลีวูดเกมไนท์ค่ะ
ล่าสุด นายดิคอมมิเดียนนักแสดงตลก
ไปตรวจรอบสองผลออกมาติดโควิด
ดังนั้นแวดวงตลกไม่ว่าจะเป็นบอลเชิญยิ้ม
แจ๊สชวนชื่นนาคอมแล้วก็ล่าสุดคือนายดิคอมมิเดียนนะคะ

ส่วนสีเขียวข้างล่างนี้เป็นสี่สาว
บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ค่ะ ปรางออนจีจี้ไข่มุกครับ

ว่าทั้งสี่คนไม่ติดโควิดนะคะ

สาวเนี่ยก็ยังไม่ติดแต่ก็ต้องกักตัวกันอยู่นะครับ
เอาละครับคุณผู้ชมฮะมาถึงนาทีระทึกฮะ
จับหัวใจไว้ให้ดีเพราะว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อราย
รายเมื่อวานวันนี้ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสาม ราย
เป็นการติดเชื้อในประเทศ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ ราย
ผู้ที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศมีแค่สามรายเท่านั้นเองนะครับ
แล้วก็ตอนนี้ถ้าดูยอดรวมนะสะสมอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพัน กว่าราย
แล้วก็อยู่ระหว่างการรักษาอีก แปดพันเก้าร้อย กว่ารายนะครับ
ถามว่าตัวเลข หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสาม ของบวกใหม่เนี่ยมาจากไหนบ้างคุณ
แชมป์เลยจากกรุงเทพมหานคร สี่ร้อยเก้า ราย
รองลงมาคือจากเชียงใหม่ สองร้อยเจ็ดสิบแปด ราย
อกจากนั้นมีชนบุรีเก้าสิบแปดรายประจวบก็เก้าสิบแปดราย

นนทบุรีปฐุมธานีสามสิบกว่าราย
แล้วก็อุดรธานีสามสิบสองราย
แล้วก็กระจายยังหลายจังหวัดทั่วประเทศอยู่นะครับ
ช่วยกันนะฮะในการที่จะต้องป้องกันเฝ้าระวังโควิดสิบเก้านะครับ

ระบาดรอบแรกตอนที่คนที่ผู้ป่วยสูงที่สุดคือ๑๘๘คน
รอบสองผู้ป่วยสูงที่สุดคือเก้าร้อยห้าสิบเก้าคน
แล้วเนี่ยระบาดระลอกสามผู้ป่วยเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสาม คนต่อวันนะคะ ใช่นะครับ